วันนี้ข่าวแรกเขาบอกว่าไปเริ่มกันที่เรื่องของหนุ่มพุทธพุทธิชัยค่ะคุณ ขา อืม
หลายคนโฟกัสผิดจุดอีกแล้ว
ก่อนหน้านี้เนี่ยมีดาราชายหนุ่มหลายคนเหมือนกันนะคะที่
บรรดาแฟนคลับหรือว่าชาวเน็ตชอบจะโฟกัสกันผิดจุด
ยกตัวอย่างคุณกันเลยดีกว่านะคะคุณกันกันตะถาวร
มปกรณ์ลำก็โดนมาแล้วนะคะมาล่าสุดนี่แหละค่ะ
พุทธพุทธิชัยโพสต์ภาพสวมชุดวิ่งมาราธอนค่ะงาน
ภาพดังกล่าวเขาบอกว่าส่องซ้ายส่องขวาทั้งมุมทั้งองศาทั้งแสงและเงา
เลยทำให้เจ้าตัวถูกแซวแล้วก็เอาไปเปรียบเทียบกัน
อย่างที่บอกไปว่าเปรียบเทียบกันกับคุณโดมบ้างคุณกันบ้างนะคะ
ที่เคยโดนชาวเน็ตแซวกันยับว่าพกห่อหมกติดตัวนะคะ

ว่าพี่มาแซวอะไรกับตะตุ่มตวง

มันก็ไม่ได้ตัดตรงขนาดนั้นนะพี่

อยากให้โฟกัสที่การออกกำลังกายการก้าวขา
ใครไปปรับคอนทาร์หรือเปล่า
คือชุดวิ่งมันก็จะประมาณนี้อยู่แล้วครับครับผม

คงแบบวิ่งแล้วโต้ลมอะไรอย่างนี้มั้งครับผม
ก็ต้องดูดีนิดนึงเนาะ

คือเราก็ลงลงแล้วก็ลงไว้เหมือน

อย่าเอาผมไปเทียบกับพี่โดมเลย

ส่วนเรื่องข่าวดีเกี่ยวกับแพลนวิวากับ

ส่วนเรื่องสินสอดที่หลายคนไปกังวลแทนเขากลัวจะมีดราม่าเหมือนคู่รักคนดังอื่น
บอกว่าไม่ได้ซีเรียสอะไรเรื่องนี้เลยนะคะเพราะว่าตัวเองก็ทุ่มสุดตัวแบบเทหมดหน้าตัก
เพื่อผู้หญิงที่จะมาเป็นคู่ครองแล้วก็คู่ชีวิตอยู่แล้วค่ะ
เรื่อยครับเดี๋ยวมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมกันต่อไปในงานต่อไปดีกว่าครับ
น้องพุทธตั้งใจทำงานมากครับ รับหมดครับจ๊อปเล็กจ๊อปน้อยอะไรอย่างนี้ครับ
เยอะไหม อะไรนะฮะ เยอะไหมสินสอด เออ
เรื่องสินสอดยังไม่ยังไม่ทราบเหมือนกันครับครับผมแต่ก็ตั้งใจทำงานเก็บเงินไว้ก่อน
อะไรอย่างเงี้ยฮะ แล้วถ้าถึงเวลานั้น เจ็ดสิบ ล้านขึ้นมาทำไง ก็สู้ตายครับ
ตายครับเพราะว่าคนนี้เราก็รักจริงครับเราไม่ได้มาเล่นครับ
แหมยังไม่ยอมบอกนะคะว่ามีอะไรคืบหน้าไปบ้างแต่ว่านี่ก็เดือนสองแล้วนะพูดปุ๊บปั๊บเดี๋ยวก็ปลายปีแล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอะไรที่พร้อมอะไรที่พอเล่าได้ก็บอกเล่าให้แฟนคลับชื่นใจกันหน่อยละกันนะคะ
ไม่ใช่อะไรแขกเหลือในงานจะได้เตรียมชงเตรียมชุดไปนะคะให้มันสวยงามกันทั้งงานเลยค่ะ
เดี๋ยวรอดูนะจ๊ะงานแต่งปลายปีนี้ค่ะ